ไปดูกำหนดการกันหน่อยนะฮะว่ามีพิธีอย่างไรบ้างที่วัดบ้านไร่นะครับ
ก็เริ่มตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีครับ
จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพพระเทพวิทยาคมหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
จากนั้นเวลาสิบสี่นาฬิกาจะมีการเคลื่อนสรีระสังขารของหลวงพระคูณ
ไปยังชาปนสถานจำลอง เป็นชาปนสถานชั่วคราววัดหนองแวง พระอารามหลวงนะครับ
ที่ด้านหลังพุทธมณฑลอีสานอันนี้เป็นกำหนดการของที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ที่มีพิธีพระราชทานเพลิงศพที่มีการทำคู่ขนานกันไป
ทั้งที่วัดบ้านไร่แล้วก็ที่วัดหนองแหวงนะครับ
นาฬิกานะครับจะมีการเคลื่อนสรีระสังขารของหลวงพระคูณนั้นไปยังชาปนสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวง
ด้านหลังพุทธมณฑลอีสานจังหวัดขอนแก่น
แล้วก็มีการเคลื่อนร่างครูใหญ่ทั้งหมดนั้นไปยังชาปนสถานชั่วคราวต่างๆที่วัดต่างๆนะครับ
เวลาสิบแปดนาฬิกาจะเริ่มพิธีขอขมาสรีระสังขารหลวงพ่อคูณ ค่ะ
และชาปนกิจตามขนบธรรมเนียมของอีสานโบราณ
ทายาทนะคะมาร่วมทำพิธีรวมถึง สิบหกนาฬิกา เอ่อ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีก็จะมีการฟ้อนส่งสรีระสังขารหลวงพ่อคูณสู่สวงสวรรค์นะคะ

ครับหลังจากนั้นเวลาสิบ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีก็คือเป็นการถวายเพลิงจริง
สรีระสังขารของหลวงพ่อคูณนะครับส่วนที่บอกคุณผู้ชมไปว่าที่วัดบ้านไร่เขามีการจัดพิธีคู่ขนานกันไป
ที่วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชศรีมานะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาจะมีการแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน
โดยพระเด็จพระคุณพระธรรมเจดีนะครับรักษาการเจ้าคณะภาคสิบเอ็ดวัดทองนพคุณ
จากนั้น สิบหกนาฬิกาจะเริ่มพิธีทอดผ้าบังสุกุล
โดยผู้มีเกียรติจำนวน สี่สิบเอ็ด ไตร พระสงฆ์ สี่สิบเอ็ด รูป
เพื่อพิจารณาภาพบังสุกุล
และเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีจะมีการวางดอกไม้จันทร์
สรีระจำลองของหลวงพ่อคูณบริสุทธโธครับ
และเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาจะสิ้นสุดพิธีการประชุมเพลิง
สรีระสังขารจำลองของหลวงพ่อคูณนะครับ